ชั้นสิบนะกระโดดลงมา จากชั้นสิบเหรอคะ?
ถูกต้องแต่โชคดีมากนะที่ไม่ตาย
เพราะไปติดสายไฟฟ้าแล้วไปตกอยู่บนฐานของเสาไฟฟ้าที่จะมีหม้อแปลงใหญ่
โชคดีตรงนั้นนะที่ไม่ตายนะ ถูกไฟดูด บาดเจ็บสาหัส แต่
คือชาวโบ้งชาวบ้านไปเห็นดีนะฮะที่ยังมาช่วยกันทันนะครับ
นี่เป็นระหว่างที่ชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะฮะ
รอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยเหลือตัวลงมา
มีบางช่วงแบบเหมือนกับเขาก็คงจะเจ็บปวดทรมาน
จากที่ไฟดูดแล้วก็กระท่งกระแทกอะไรด้วย

ตึกสิบชั้นนะฮะตกลงมาแต่ไม่ตายนะฮะ

จังหวะนี้ไงที่เหมือนจะแบบจะกระโดดลงมาอีกอะ

โอ๊ยหงายหลังลงไปอะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อป๊อปปี้เลิฟมลังศิษ

บอกว่าเคสนี้ก็สามารถช่วยเหลือลงมาได้นั่นแหละ
แต่อาการก็เจ็บหนักอยู่นี่เจ้าหน้าที่มาถึงแล้ว

เดี๋ยวนะนี่สู้ชีวิตมากนะ
ตกลงมาจากชั้นสิบมาถูกไฟช็อต

เอ๊ะแล้วจะไปกระโดดลงมาทำไม

วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ

อยู่ที่ตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
สูงสิบชั้นคอนโดแห่งนี้
นี่พี่เขาลงมาจากชั้นสิบเลย
ก็สิบชั้นก็ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเมตรนะฮะคอนโดตรงนี้
คนเจ็บเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะ
จุดที่เป็นฐานวางหม้อแปลงที่เป็นเสาไฟเนี่ยสูงสามเมตรครึ่งนะฮะ
ชื่อสุธนัยอายุยี่สิบแปดปี
บาดเจ็บแขนซ้ายหักถูกไฟช็อต
แล้วอาการตอนนี้ยังมึนงงยังเบลออยู่
เจ้าของโพสต์นี่ตอนที่ช่วยลงมานะฮะถูกไฟดูดด้วย
โอ้โห เขาเป็นหม้อแปลงแล้วก็เป็นเสาไฟเป็นสายไฟไหม้
นอนแผ่หลาเลยฮะท่านผู้ชมครับ
คุณป๊อปปี้เจ้าของโพสต์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนบ่ายโมงนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนตอนนั้นนั่งเล่นอยู่ในร้านเสริมสวยใต้คอนโด
ไฟฟ้า ก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า

ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีคนตกลงมาจากคอนโดแบบนี้เหมือนกัน
คนแรกก็ไม่ตายนะค่ะอ่า
ส่วนคนนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

ก่อนที่จะกระโดดลงมาเหมือนกับมีตำรวจสายตรวจมาตรวจที่คอนโด
แล้วอยู่ดีผู้ชายคนนี้ก็ตกลงมาจากชั้นสิบแล้วก็มาติดอยู่ที่
เสาไฟฟ้า ซึ่งไม่ใช่คนในคอนโด เดี๋ยวค่อยไปขยายผลต่อตรงนั้นก็แล้วกัน ค่ะ อ๋อเหรอคะ ว่าขึ้นไปได้ยังไงเนาะส่วนช่วง